คดีอุกอาจที่เกิดขึ้นที่กรสินนะครับ

ไปก่อเหตุยิงนักศึกษานุ่ม
แล้วก็ฉุดนักศึกษาสาวไปข่มขืน
นะครับเมื่อวานนี้ตำรวจได้นำตัวไปทำแผน

หลังจากที่มามอบตัวกับตำรวจเพราะว่า

เพราะว่าโอ้โหพื้นที่มันหลายจุด

ที่ออกจากบ้านขับรถกระบะ

กินเหล้าเข้าไปแล้วบอกเกิดอารมณ์ทางเพศ
เหยื่อขี่จักรยานยนต์มาสองคน
นักศึกษาชายกับนักศึกษาหญิงขับรถปาดหน้าเขา
เอาปืนยิงใส่ใบหน้านักศึกษาชาย
จนเขาต้องแกล้งตายเพื่อเอาชีวิตรอด
แล้วก็ฉุดนักศึกษาหญิงไปเลยนะครับ
วันนี้ตำรวจที่กรสินนะครับ
ต้องใช้กำลังกว่าร้อยนายนะฮะรวมทั้งทหารด้วย
คุมตัวนายทิศนุโถนารัฐอายุยี่สิบเก้าปี
หรือว่าชิดสายเบิร์นนะครับ
ผู้ต้องหาคดีพยายามฆ่าและคดีข่มขืนนักศึกษาหญิง

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพิ่มเติม

ทั้งชาวบ้านแล้วก็เพื่อนของน้องนักศึกษาเขา ใช่ค่ะ
ก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตั้งแต่บริเวณสามแยกทางเข้ามหาวิทยาลัย
แล้วก็จุดขับรถปาดหน้าจักรยานยนต์ของผู้เสียหายนะครับ
เมื่อวานนี้ก็พาไปชี้จุดไปทำแผน
ตั้งแต่อำเภอสมเด็จไปจนถึงจังหวัดสกลนคร

ช่วงที่ก่อเหตุเนี่ยจากกรสินไปถึงสกลนครนะครับ
นายทิศนุ รับสารภาพว่า ตนมีอาชีพรับจ้างกรีดยางพารา
และขับรถส่งก้อนยางพารา
ก่อนเกิดเหตุได้ทะเลาะกับภรรยาเรื่องปัญหาครอบครัว
ก็เลยไปเสพยาบ้าพร้อมกับดื่มเหล้าขาว
แล้วก็ขับรถมานะฮะตอนนั้นก็เมาได้ที่เลย
ก็เกิดอารมณ์ทางเพศก็เลยขับรถตระเวนหาเหยื่อ
ตามถนนสายต่างนะครับเพื่อจะฉุดไปข่มขืน
แล้วก็ไปเจอน้องนักศึกษาทั้งสองคน

เขาก็ได้กล่าวขอโทษไปยังแม่ของนักศึกษาสาวนะ
แล้วก็นักศึกษาสาวอ้างว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
อารมณ์ชั่ววูบแต่นักศึกษาสาวคนนี้

ใช่และอีกคนก็เกือบตายยังสาหัสอยู่เลยนะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าเสพยาบ้าไปสามเม็ดนะคุณเขียนมาสอน
พอไปฉุดหญิงสาวได้แล้วพาขึ้นรถไปนะฮะ
ก็ถอดเสื้อของเขาแล้วก็มัดมือเอาเสื้อของเขามามัดมือ
ใช้ปืนจี้บังคับให้ถอดเสื้อผ้าและ
ลงมือข่มขืนในรถกระบะบริเวณแคปเบาะหลังคนนั่งเบาะหลังคนขับนะฮะ
ก็ข่มขืนไปสามครั้ง

ที่เอาไปนี่คือ สามพัน บาทนะ สามพัน บาทนะครับ
จากกรสินไปจนถึงเขตอำเภอเมืองสกลนคร
ก็แวะเติมน้ำมันเพื่อจะขับรถกลับกาลสินนะครับ
ระหว่างทางก็ลงมือข่มขืนเหยื่ออีกนะครับ
แล้วก็ตัดสินใจปล่อยตัวเหยื่อ
โดยระหว่างการปล่อยตัวเนี่ยทำยังไงรู้ไหม
ปล่อยลงข้างทางโดยให้โอกาสเหยื่อบอกว่า

ถ้าวิ่งหนีได้ก็วิ่งหนีไปให้ทัน
ถ้าวิ่งหนีไม่ได้จะไปจับมาอีก
เนี่ยฮะดูความร้ายกาดที่บอกอารมณ์ชั่ววูบนะครับ
พอเหยื่อวิ่งหนีไปได้ก็ขับรถกลับบ้าน
ไปทำงานกรีดยางขนยางอะไรตามปกติ
รู้ข่าวทราบข่าวว่า

ก่อคดีแบบไหนอะไรยังไงและประกาศจับตาย
ก็เลยตัดสินใจมามอบตัวนะครับ

เอ๊ะทำไมถึงมีฉายาว่าชิดสายเบิร์น

เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ

ไปเห็นที่เขาติดสติ๊กเกอร์กันตามรถแล้วชอบ
ก็เอามาติดสติ๊กเกอร์ที่รถด้วยนะฮะ
แล้วชอบก็เลยเอามาเอามาใช้ฉายาตัวเองว่าชิดสายเบิร์น

เกอร์ติดหลังรถ หมายถึง คือติดสติ๊กเกอร์ คืออะไรคืออะไร
สายเบิร์นเนี่ย สายเบิร์น

ติดติ๊กเกอร์ไว้ในรถมันคืออะไร มันมีความหมาย

แก๊งหรือเป็นอะไรหรือเบิร์นยังไง

แก๊งมอเตอร์ไซค์ก็หมายถึงการบิดบิดแรงจนล้อเผาไหม้อะไรพวกนี้

เออหรือนี่เขาติดยาบ้าเนี่ยใช่ไหม
พลโนตรีมนตรีจรรพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกรสิน
บอกว่าพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหากับผู้ต้องหาสี่ข้อหานะครับ
คือพยายามฆ่าผู้อื่นข่มขืนใจผู้อื่น

แล้วก็คดีข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
และล่าสุดแจ้งเพิ่มอีกสามข้อหาคือชิงทรัพย์ยิงปืนในที่สาธารณะ

เพราะว่าตอนก่อเหตุคนร้ายเอาเงินของผู้เสียหายหญิงไปด้วย
จากการสอบปากคำและคำรับสารภาพคนร้ายรายนี้
ตำรวจบอกว่าถือว่าเป็นบุคคลที่อันตราย
และไม่ปักใจเชื่อที่คนร้ายบอกว่าเพิ่งก่อเหตุเป็นครั้งแรกเท่านั้น

อาชีพนี้ไม่ควรจะหาเงินมาซื้อปืนได้ แล้วก็รถก็แต่งอย่างดี
รถเนี่ยก็ยังดีเมื่อกี้ถามดูว่าอย่างน้อยแต่งเนี่ยเฉพาะล้อแม็กกับเครื่องเสียงเนี่ยเกือบห้าหมื่นแล้วเนี่ย
เราปักใจเชื่อนะว่าคำครั้งเดียวนะฮะเพราะว่าเวลาเขาทะเลาะกับภรรยาเขาเนี่ย
ที่เขาให้การเมื่อกี้เนี่ย ขับรถวนไปวนมาเรื่อย
เขาก็บอกอยู่เมื่อกี้ก็รับมาแล้วว่าถ้าเจอผู้หญิงเนี่ยเขาก็เกิดอารมณ์
ทางเพศแล้วก็อาจจะฉุดไปเลยอย่างเงี้ยน่าเชื่อว่าน่าเชื่อว่านะฮะ
แต่เราไม่มีหลักฐานเขาจะทำหลายรายแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของว่าเป็นเรื่องของความต้องการทางเพศมากกว่า
เขามีจิตวิปริตตรงนี้ครับแล้วก็ส่วนมากเขาจะเอาปืนป้องกันตัว
ซึ่งปืนเนี่ยเขาซื้อมาโดยไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ
ผมว่าน่าจะมาขู่ไปขู่พวกผู้เสียหายมากกว่า โอ้โห ฟังจากตำรวจพูดแล้วมันน่ากลัวมากนะ น่า กลัวมาก
อ่าไม่น่าจะเป็นการก่อเหตุครั้งแรกด้วยอะพฤติกรรมนี่คือแบบทำแบบนี้อยู่ตลอดอะ
แต่บอกตัวเองเพิ่งทำครั้งแรกเสพยาบ้ามีอารมณ์ทางเพศขับรถอ่า
ขับรถตระเวนหาเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วที่ตำรวจพูดนี่ถูกเลยนะว่า
คุณใช้รถแพงขนาดนี้มีปืนที่ราคาแพงแบบนี้ที่หาซื้อมาเนี่ย
คุณแค่เสพหรือเปล่าหรือคุณขายคุณค้าด้วย ตำรวจเขาต้องขยายผลเพิ่มนะ
เอาให้หนักนะพฤติกรรมแบบนี้นะคะครับ ส่วนนักศึกษาชายที่ถูกยิงนะครับ
ตอนนี้ก็ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกาลสินนะครับอาการที่สาหัสก็ถือว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับ
เรื่องต้นทางมหาวิทยาลัยก็มาดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วในการรักษาพยาบาลนะครับ
เพราะว่ามีประกันของทางมหาวิทยาลัยอยู่นะครับ ขณะที่นักศึกษาหญิงตอนนี้โอ้โห
น่าสงสารและน่าเห็นใจมากคุณเขียนมาสอน

คนต้องคอยให้กำลังใจคนใกล้ชิดน่ะ

ยังอยู่ในการผัดหวาดภาวะแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพื่อนกับครูนี่ต้องไปคอยดูแลไปให้กำลังใจ

แต่ว่าญาติญาติฝากมานิดหนึ่ง

ยังไม่มีหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการดูแล
การช่วยเหลือเหยื่อที่ตกเป็นเหยื่อแบบนี้เนี่ย

ยังไงฝากหน่อยก็แล้วกันนะฮะ